กบทำไมกบก็เป็นอาหารชนิดหนึ่ง
ปกติแล้วกบเราก็จะเห็นเอานำไปทำเป็นอาหาร

กบผัดเผ็ดกะเพรากบอะไรก็ตาม

เลี้ยงได้ด้วยนะคะพาไปดูกันหน่อยนะคะ
ที่จังหวัดพยาวนะคะเขาเลี้ยงกบสวยงามไว้
อย่าบอกนะว่านี่กบนี่ดินน้ำมันปั้นหรือเปล่า

กบจริงเนอะสีเขาสวยอะ
น่ารักมากนะคะเป็นตัวสีเขียวแล้วก็จุดเขาจะชัดเจน
กว่ากบที่เอามาทำเป็นอาหารนะคะ
กบหลากสีสันเหล่านี้เป็นของคุณอุทิศมิ่งเมือง
อายุสามสิบเจ็ดปีและภรรยาค่ะเป็นชาวบ้านอิงโค้งตำบลห้วยแก้ว

ช่วยกันเพาะพันธุ์ขึ้นมาเองกับมือเลยนะคะ
สำหรับกบกลุ่มนี้นายอุทิศบอกว่า
ก่อนหน้านี้มีอาชีพเป็นคนขับรถจ้างคนขับรถรับจ้างทั่วไป

เดือนก่อนไปเลี้ยงกบลองเลี้ยงดูเป็นกบสวยงาม

เพราะว่าลองทำเป็นอาชีพเสริมมาพักหนึ่ง
แล้วเริ่มรู้สึกว่าลูกค้านี่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะครับ
เป็นสายพันธุ์จากอาร์เจนตินาค่ะ
เลี้ยงได้หนึ่งเดือนขายได้ราคาดี
ส่วนราคานี้ขึ้นอยู่กับสีด้วยนะคะ
รวมทั้งความสวยงามแล้วก็ขนาดของตัวกบค่ะ
เช่นกบสีเขียวสักครู่นี้
เขียวจุดดำนะคะขายได้ตัวละห้าร้อย

สีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีช็อกโกแลตตัวละเก้าร้อย
พายแอปเปิ้ลตัวละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท
สีพายแอปเปิ้ลนี่ออกเหลืองๆครีมๆนะเออ
ต้องเป็นตัวไหนในในสักกล่องนึงแหละนะคะ

ซึ่งก็จะเห็นว่าความหลากหลายของสีนี่แหละ

แล้วก็ลายของเขาด้วยเนาะ บางคนชอบลายแบบว่าลายที่ทำให้หน้าตาดูแปลกใช่ ค่ะ
ลายที่ทำให้ดูมีระเบียบหรือลายที่แบบโอ้เหมือนลายเสือแบบนี้
แต่ละวันขายได้กว่า สิบ ชุดนะคะ ชุดละ สองพันหนึ่งร้อย บาท
ขายเป็นชุด อ่า วันหนึ่งก็สองหมื่นกว่าบาทสิ
เดือนหนึ่งอะคุณ โอ้โห อ่า โอ้โห คูณสามสิบเข้าไปอะ
โดยกบหนึ่งชุดนะคะจะมีคละสีสิบตัวแล้วก็แถมอีกหนึ่งตัว
ส่วนใหญ่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะขายดีค่ะ
ก็จะได้เงินวันละ สองหมื่น บาทถูกต้องแล้วคูณ ถูก ครับอ๋อ
หากค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วจะเหลือกำไรประมาณ หนึ่งหมื่น บาท
คุณอุทิศบอกว่าการเลี้ยงกบฮอนฟร็อกเนี่ย
ประสบความสำเร็จดีเกินคาดเลย
เป็นอาชีพอิสระสร้างรายได้งามขายง่าย
เพราะใช้สื่อออนไลน์เป็นหลักค่ะไม่ต้องมีหน้าร้านลงทุนนะคะ